ฟ้าหลังฝนถนนย่อมเปียกเฮ้ยแต่เรื่องของเรื่องฟ้าหลังฝนเกษตรกรยิ้มได้เพราะน้ำมาเพียบ
นี่

ผมจะพาคุณผู้ชมมาดูที่เขื่อนแห่งนี้นะฮะ
ทางด้านผู้อำนวยการสำนักงานชนประธานที่หนึ่ง
ท่านเปิดเผยว่าฝนตกก็ส่งผลดีไง
อำเภอแม่แตงที่เชียงใหม่อะครับ นอกเหนือจากนั้น ค่ะ

ที่นั่นน้ำนองเต็มเลยครับ
ปริมาณน้ำเยอะแบบนี้เกษตรกรชาวนายิ้มได้เลยเพราะว่าชาวนาในพื้นที่หลายๆอำเภอฮะเขาเร่งปักดำกล้าข้าว
ชาวนาที่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่นั่นแหละครับเขาเริ่มลงแขกดำนาปักข้าวกันแล้วนะ
นี่เขาบอกว่าตรงนี้แต่ก่อนมันเคยเป็นแปลงร้างมาก่อนแต่อย่างนี้ฮะยิ่งช่วงนี้ฝนตกแล้วมันตกถูกที่ถูกทาง
ตกแล้วน้ำมันไหลเข้าเขื่อนไงเขาก็เลยเริ่มที่จะทำการทำนากันแล้วล่ะครับ
แล้วทำแบบนี้ปักกล้าข้าวลงไปแบบนี้เขาบอกว่าลดระยะเวลาในการเก็บเกี่ยวได้ดีอีกด้วย
ฝนตกชุกแบบนี้เกษตรกรบางรายก็พลิกดารักกลับมาปลูกข้าวอย่างที่ผมบอกนะฮะ
ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีชุ่มฉ่ำชุ่มใจถ้าเห็นเกษตรกรเริ่มทำนากันแบบนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเลยเดี๋ยวรอผลผลิตเลยนะ
แล้วไม่ใช่แค่ช่วงนี้นะคิดว่าสิงหากันยาตุลาเนี่ยฝนชุ่มฉ่ำเลยนะ บางทีพายุมานะเพราะฉะนั้นก็ลองวางแผนกันดู จริง
ถ้าต้องการน้ำก็หาพื้นที่กักเก็บเอาไว้นะคะจะได้เป็นผลดีต่อเกษตรกรด้วย
ใช่ก็กักเก็บน้ำเอาไว้เพราะว่าจริงก็ได้ข่าวแววมาว่าบางพื้นที่แรงนะคะ
ใช่นี่ก็น่าเห็นใจบางพื้นที่ก็เนี่ยกักเก็บน้ำเอาไว้ใช้ได้แต่บางพื้นที่ตอนนี้ก็มีอาการแล้งอยู่เหมือนกันเนาะ